ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับโอ้โหนักข่าวในบ้านเราก็ถือว่า
ทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเวลานัด
ขนาดนี้เพราะว่าเวลาเนี่ยมันคนละซีกโลกกับทางฝั่งของอเมริกา
เพื่อเช็คข่าวว่าสุดท้ายศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นจะได้ชกหรือเปล่า
ล่าสุดอันนี้ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่ได้ขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้ตามเวลาบ้านเรานะครับ
ส่วนสาเหตุที่ชัดเจนเนี่ยยืนยันนะครับว่าเจ้าแหลมไม่ได้ติดโควิดนะครับ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาจากทางฝั่งของเม็กซิโกก่อนเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับ
สื่ออย่างดาโซนซึ่งเป็นสื่อกีฬาดังแล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดครั้งนี้
ก็รายงานว่า ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ติดโควิดอย่างที่เป็นข่าวลือกันมาตลอดทั้งวันเมื่อวาน
แต่มีรายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยป่วยอย่างหนักจนไม่สามารถขึ้นชกได้
ก็ทำให้ทางเจสซี่โรดิเกส นักชกชาวอเมริกันในวัย ยี่สิบสอง ปี
เจ้าของสถิติชนะรวด สิบสี่ ไฟล์ชนะน็อกสิบ ซึ่งเดิมทีเนี่ยถูกวางให้ดวลกับทางเฟร์นันโด ดิอาส
กำปั้นเพื่อร่วมชาติในคู่รองนะครับซึ่งเป็นมวยพิกัดเล็กกว่าแหลมด้วยนะครับ
รุ่นร้อยสิบห้าปอนด์ที่ว่างอยู่ ช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
ทางเสียหุยคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันผู้จัดการของศรีสะเกษก็บอกนะครับว่าทางแหลมเองเนี่ย
ก็ตอนนี้เพิ่งจะกลับมาอยู่ที่โรงแรมนะครับหลังจากที่ไปนอนดูอาการที่
โรงพยาบาลมาก็ต้องเอารถโรงพยาบาลเนี่ยมารับที่โรงแรมเลยเพราะมี
อาการปวดท้องอย่างหนักสุดท้ายเนี่ยก็มีการวินิจฉัยออกมานะครับสอง
โรคตอนแรกเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นไส้ติ่งนะครับก็อาจจะต้องผ่า
สุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นโรคไตอักเสบนะครับ ซึ่งก็ทำให้การขึ้นชกในไฟล์ดังกล่าวเนี่ยต้องยุติลงนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนแหละครับทางฝั่งของฟูริดาสเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นแชมป์เนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่า
แหลมจะมีโอกาสได้ขึ้นไปชิงแชมป์ด้วยหรือเปล่า
โดยแหลมเนี่ยก็จะเดินทางนะครับกลับมาพร้อมกับทีมงานในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ในช่วงเช้าต่อไปนะครับ